สำหรับเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ทางการแถลงก็ได้ชี้แจงไปแล้วเนี่ยผมอยากจะทำความเข้าใจโดยเฉพาะเพิ่มเติม
ก็คือสิ่งที่ผมไม่อยากจะใช้คำนั้น
และผมก็ได้มีการชี้แจงมาโดยลำดับ
ก็คือการใช้คำว่าหัวคิว ซึ่งผมได้บอกและชี้แจงไปแล้วว่าวันแรกที่ผมได้ตอบสัมภาษณ์ไปนั้นเนี่ยเป็นวันที่ประชุมครม.อยู่ครั้งหนึ่ง
ตอบว่ามันเป็นความจริงบางส่วน อันนั้นแล้วผมก็มาอธิบายเพิ่มเติม
มันไม่ใช่คำนั้นมันไม่ใช่หัวคิว นะครับมันเป็นการดำเนินงานโดยเอกชน
ซึ่งเราเนี่ยทำสัญญากับบริษัทต่างๆไว้นะครับหกโรงหล่อ
มีอยู่ห้าโรงซึ่ง ได้นำเอกชนอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งมีผมผมคิดว่าก็คงจะเป็นลักษณะของ บริษัทโรงหล่อ
ก็คงมั่นใจว่าเอกชนนั้นมีความรู้ความสามารถที่จะมาให้คำปรึกษาได้
แล้วก็มีการตอบแทนเป็นค่าที่ปรึกษาต่าง
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการชี้แจงผมว่า องค์กรอิสระที่ชี้แจงไปนั้น
ก็ได้ชี้แจงโดยโดยถูกต้องแล้วนะครับ ผมได้ได้รับคำถามจากสื่อ
ผมก็สัมภาษณ์ไปว่าเป็นองค์กรที่สามแล้วนะนะครับ
คือสตงซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับ
ไม่ได้ขึ้นกับที่ผมเกี่ยวข้องเลย และก็ไม่จำเป็นต้องมาเกรงอกเกรงใจผมด้วย
ผมมั่นใจว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้น ได้ทำงานไปตามระบบ
แล้วบอกว่าเอ่อเรื่องราวมันเนี่ยเหมือนกับว่ามาบริจาคเพื่อเอ่อ
ลบความผิด ผมขอเรียนว่าท่านสามารถดูวันวันที่ต่างๆในการบริจาคได้
เรื่องราวที่เริ่มเป็นประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นหลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการนะครับ
แล้วก็ผมใช้คำว่าอาจมีท่านบางท่านไม่เข้าใจแล้วกันนะครับ
อาจจะสงสัยก็สงสัยกันได้ มันจึงเป็นประเด็นขึ้นมา
การบริจาคของ เอ่อบุคคลที่สามเป็นเอกชนซึ่ง คุยกับทางโรงหล่อ
ตกลงใจกันแล้วแล้วนำมาบริจาคนั้นเนี่ยเขาบริจาคมาตั้งหลายวันแล้วเป็นเดือนๆหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำไป
ในระหว่างที่ยังอยู่ในปีงบประมาณที่แล้ว เขาตกลงกันเช่นนั้น
สามารถดูวันวันที่นะครับในการบริจาคได้นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบหมดแล้ว ไม่ใช่มา มาบริจาคเพื่อกลบล้างความผิดอะไร
หลังจากที่เกิดเป็นประเด็นเรื่องราว อันนี้ก็ขอให้ทำความเข้าใจนะครับ
ประการแรกก็คือเป็นที่ เทิดเป็นสถานที่ที่ สามารถเป็นที่ระลึกนะครับ
แล้วก็เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เมื่อทุกคนไปยืนแล้วทุกคนจะมีความรู้สึก
ถึงท่านพระองค์ท่านว่าท่านมีคุณูปการอย่างไร
จนปัจจุบันสองขาของแต่ละคนที่ยืนอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยอยู่ได้
เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมต้องการเช่นนั้น
คือวัตถุประสงค์ข้อแรก ซึ่งได้ทำไปแล้วก็คือการตั้งพระรูปนะครับ
ทั้งเจ็ดพระองค์นะครับซึ่งจริงๆแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์
ทุกพระองค์นั้นมีคุณูปการทั้งสิ้น แต่คงไม่สามารถจะสร้าง ได้ทุกพระองค์นะครับ
ถ้าทำได้ผมก็อยากจะทำปปชเองเนี่ยมีอำนาจเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็คงจะรับข้อมูลพื้นฐานบางประการจากหน่วยงานที่ตรวจไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นปปทก็ตามหรือสตงก็ตาม
และถ้าหากเห็นว่ามีมูลนะครับ ผมคิดว่าเช่นนั้นนะครับ
เพราะจริงๆผมเองก็อยู่ในส่วนของคณะกรรมการปราบปรามทุจริตแห่งชาติใหญ่นะครับ
เราทำกันมานานแล้วนะครับแล้วก็พอมีคณะกรรมการ นี้นะครับ
ตัวผมก็อยู่ในคณะกรรมการนั้นด้วยทำกันมาตั้งแต่อยู่หน่วยผมเอง
โดยส่วนตัวก็สอดส่องดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลำดับใดก็ตามนะครับ
จนเป็นผู้บัญชาการทหารบก ก็เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการโปร่งใสในการทำหน้าที่ต่างๆนะครับ
การดำเนินงานจัดซื้อจัดหาจัดจ้างต่างๆทุกอย่าง
ทางปปชจะพิจารณาเองนะครับ ร่วมกับทางสตชว่าสมควรจะดำเนินการต่อเนื่องไหม
แต่ผมเรียนว่าในใจของผมรวมถึงประชาชนส่วนใหญ่
คงจะคิดเหมือนเหมือนกันว่า มันก็พอสมควรแล้วนะครับ
แล้วก็มีความชัดเจนแล้วว่าโครงการนั้นก็เป็นปกตินะครับ
ไม่ได้มีสิ่งที่จะเป็นเรื่องของทุจริตใดๆก็คงจะ เดินหน้า
เรื่องของสิ่งต่างๆที่ต้องสร้างสร้างสรรค์ต่อไปซึ่งผมเรียนให้ทราบแล้ว
ประชาชนที่ได้ไปดูหยอดเงินคนละห้าบาทสิบบาทจนถึงหลายล้านบาท
ท่านมั่นใจนะครับว่าท่านไม่ผิดหวัง ว่าเราตั้งใจทำกันนะครับ
แล้วก็จะทำต่อไปให้สมบูรณ์ ผมพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ผมก็ยืนยันมาตั้งแต่ต้น ว่า ไม่มีทุจริตนะครับ
เป็นโครงการที่ผมตั้งใจนะครับและคณะกรรมการของกองทัพบกก็ตั้งใจทำ
ขอให้มั่นใจนะครับขอให้มั่นใจ
แล้วก็ขอให้สนับสนุนสิ่งดีๆเหล่านี้ไปเที่ยวไปชม
ท่านมี จิตศรัทธาก็บริจาคเพิ่มเติมไป
เราก็จะมาทำในสิ่งที่จะต้องทำต่อๆไปอีกครับ
ก็ถ้าเป็นปกติของมนุษย์นะครับคืออะไรก็ตามที่เคยมีคนติติงว่าไม่เรียบร้อย
เราก็ไม่สบายใจ แต่เมื่อได้ถูกพิสูจน์และตรวจสอบโดย เอ่อ
หน่วยงานที่เป็นมาตรฐานที่สุดแล้วผมก็ต้องบอกว่าก็สบายใจขึ้นนะครับ
สบายใจขึ้นแล้ว แต่แล้วก็ คงจะต้องมีกำลังใจนะครับ
ที่จะต้องทำต่อไปแล้วก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกครับ
ผมรักกองทัพบกนะครับ แม้จะเกษียณมาแล้วก็ตาม

ทุกคนรู้สามัคคีกันแล้วก็รู้ว่างานของชาติเนี่ย
ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ปัญหา
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งท่านผู้ใหญ่นะครับ
ท่านนายกเองท่านก็ เมตตามาตั้งแต่ต้นแล้ว
ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี
ท่านก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด
แต่ท่านก็รู้ว่าเราตามระบบเนี่ยมันเป็นเช่นนี้
เพราะฉะนั้นท่านก็มั่นใจก็ให้การตรวจสอบมี ตามขั้นตอนไป
นะครับซึ่งผม ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพลเอกไพ
ไม่มีปัญหาเลยครับ เจอกันก็คุยกัน
แต่เรื่องนี้ไม่ไม่คุยนะ เราเนี่ยโตกันแล้วทั้งคู่นะครับ
ท่านก็ดี ผมเองเจอท่านผมก็ไม่เคยไปขอร้องว่า
ช่วยดูหน่อยไม่ไม่ต้องพูด แล้วก็ไม่เป็นสิ่งที่ควรพูด
ท่านเจอผมท่านก็จะคุยเรื่องงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่มันพันมีส่วนพันกัน
ไม่ได้มาตกลงอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ โดยผมเองนั้นไม่มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว
แล้วผมก็เชื่อว่าคนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหากับผมหรอกนะครับ ทุกคน